คุณผู้ชมคะพอโควิดมาแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบไปหมดแหละ
เรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตการทำมาหากินแต่ทีเนี้ย
แม่ค้าขายขนมจีนเขาบอกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าช่วงโควิดแบบนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยมีพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อขนมจีนเป็นพันกิโล

เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรค่ะ
โดยทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจไปตรวจสอบ
นี่คือที่ตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร
อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสั่งขนมจีนมาขายช่วงนี้ไม่ต่ำกว่าพันกิโลต่อวันด้วยนะ
แล้วก็มีลูกค้ามาซื้อกันต่อเนื่องเลย

ซื้อไปทานในงานมงคลรวมถึงแก้บนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ
ช่วงนี้เนี่ยร้านขายขนมจีนเขาก็เลยบอกว่าโอ้ยอดขายพุ่งทะลุโควิดเลย
ก็เช่นเดียวกันกับแหล่งผลิตขนมจีนแต่ละวันเนี่ยนะ
เขาก็มียอดสั่งทำขนมจีนมากขึ้น
ช่วงนี้เขาบอกว่าต้องผลิตขนมจีนกว่าสองตัน

เพื่อที่จะกระจายส่งให้กับลูกค้า
ก่อนหน้านี้ช่วงที่จะเข้าสู่ช่วงสงกราน
จะมียอดสั่งประมาณหนึ่งตัน
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสงกรานแล้วก็มีโควิดด้วย
ยอดขายมันดีก็กลายเป็นว่าคนขายขนมจีนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ
ก็ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มรับทรัพย์กันไป
หรือว่าทานขนมจีนแล้วมันจะมีความสุขช่วงนี้
บ้านผมเพิ่งทำขนมจีนหม้อเบอร์เริ่มเลย
เอาตักแบ่งมาหรือเปล่า ตักแบ่งมาหรือเปล่า แกงไก่อะไรนะ หมดแล้ว